ได้เวลาของสายตรวจโซเชียลแล้วนะครับมีความเคลื่อนไหวอะไรในโลกออนไลน์บ้าง
ต้องถามคนนี้ฮะคุณเฟื่องระดาสวัสดีนะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะเจอกันเช้าๆแบบนี้
มีเรื่องราวบนโลกโซเชียลมาอัปเดตกันเช่นเคย ข่าวแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่นักปั่นจักรยานนะคะ
เขากลายเป็นฮีโร่ช่วยเด็กสาวคนนึงค่ะ เป็นเด็กสาววัย สิบแปด ปีที่รอดหวุดหวิดจากการถูกข่มขืนค่ะ
ก็โพสต์เล่าเหตุการณ์การช่วยเหลือเด็กสาวอายุ สิบแปด ปีให้รอดจากการถูกข่มขืน
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยทีมปั่นเสือชมวิวสะดาว
ซึ่งมีเพื่อนครูกว่า สิบ คน ได้ปั่นจักรยานที่ถนนด่านนอก
แถบชายแดนไทยมาเลกระทั่งมาเจอน้องผู้หญิงคนนึงค่ะ
บ้านเดิมอยู่ที่จังหวัดเชียงรายอายุสิบแปดปีเท่านั้นเอง
ถูกกลุ่มวัยรุ่นหลอกมาชิงทรัพย์แล้วก็หวังข่มขืนกลางป่านะคะ
แต่โชคดีค่ะที่ทีมปั่นจักรยานผ่านมาเธอเนี่ยก็เลยหนีออกมาขอความช่วยเหลือ
ก็เลยเสียทรัพย์สินแล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
กับเขาอะ ก็ไปเจอกันใช่ไหมคะแล้วก็ อันนั้นหนูก็จำไม่ได้แล้ว อืมหนูเมา จำไม่ได้แล้วก็ แต่หนูแต่หนูก็ก็ก็ไม่ได้มาที่นี่กับเขา แค่บอ กว่าเออไป ไปส่งใครอะไรสักอย่างอะไรนี่แหละอ๋อไม่ได้มาที่นี่กับเขาแล้ว ก็ อ๋อหนูจำไม่ได้เลย ค่ะ หนูก็ไม่รู้ว่าจะมาถึงที่นี่ อ๋อแล้วหนูเคยมาทาง
แฟนหรือว่าใครนะคะมันอันตรายนี่มันไม่ฆ่าข่มขืนก็บุญแล้วนะนะคะ เป็นบทเรียนไว้เห็นไหมมันทำไมมีแผลที่จมูกด้วย ถูกทำร้าย เออเนี่ยถูกทำร้ายไงเดี๋ยวต้องไปแจ้งความ
นี่แหละค่ะเสียงบทสนทนาระหว่างครูภาษาไทยกับน้องคนนี้
อืมครูก็เลยบอกเลยวันหลังอย่าไปเชื่อใครง่ายนะ

ก็ได้ให้เด็กสาวคนนี้ซ้อนท้าย
เพื่อไปส่งที่สถานีตำรวจแล้วก็ติดต่อญาตินะคะ

สอบถามไปยังตำรวจภูทรสะเดา
ก็ได้รับคำตอบว่าผู้เสียหายมาแจ้งความ
แต่ให้การวกไปวนมาค่ะ
พอจะจับใจความได้ว่าคนร้ายเป็นวัยรุ่นสามคน

แต่ก็ได้พาเด็กสาวไปยังพื้นที่เกิดเหตุ
แล้วก็พยายามข่มขืนชิงทรัพย์
ก็เลยส่งตัวให้แพทย์ตรวจร่างกาย

แล้วก็ให้ผู้เสียหายกลับบ้านไปพักผ่อน
โดยเช้าวันนี้ สิบเจ็ด สิงหาคม
ก็จะให้นักสังคมสงเคราะห์
ทำหน้าที่เป็นคนกลางสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ขณะนี้พอทราบตัวคนร้ายผู้ก่อเหตุบ้างแล้วด้วยค่ะครับ
วัยรุ่นนะเนาะก็เป็นช่วงวัยแห่งการ
เขาเรียกว่าอะไรนะพบปะเพื่อนใหม่ทำความรู้จักกัน

อย่างที่คุณครูพูดนั่นแหละอย่าไปเชื่อใจใครง่าย
ตรวจสอบก่อนจะไปไหนมาไหนชวนเพื่อนไปด้วย

คุณดูลักษณะเส้นทางนี้ก็ค่อนข้างจะ
ไม่ได้มีรถผ่านไปผ่านมานะครับ
ถ้าไม่เจอกลุ่มจักรยานนี้ก็โอ้ลองไม่อยากจะคิดภาพ